พี่พชร์อานนท์ของดิฉันค่ะ

เพราะพี่พศแกเคยสัญญาไว้บอกว่าจะเอาเลขทะเบียนรถนะคะที่มีแม่แมวมาคลอดทิ้งทิ้งลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ
กะว่าใกล้วันออกสลากินแบ่งเนี่ยจะเอาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี
แล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมหน้าจอเลยจ้า
พี่โพชของดิฉันก็รักษาสัญญานะคะ
โพสต์โชว์ทะเบียนรถป้ายแดงค่ะ

ทฐานหนึ่งหกหนึ่งสี่กรุงเทพมหานครค่ะ

จิบกาแฟบอกว่าถ้านั่งรอเลขออกแบบมั่นใจนะคะ

ตามมาที่ลูกสาวดิฉันลูกทุ่งสาวธัญญาสยาม
เลขทูปคุณผู้ชมดูตามหน้าจอไปเลยค่ะ
หลังจากที่จุดไหว้องค์พ่อปู่พญานาคที่บ้านนะคะ
น้องธัญญาบอกว่าจริงก็ไหว้ทุกวันพระเนี่ยแหละค่ะ
วันพระที่ผ่านมาค่ะตั้งใจจุดทูปขอพรให้พ่อปู่ให้โชคกับแฟนค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้เลขตามนั้นคุณผู้ชม
นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นเลขดังด้วยนะ
ใช่นะคะตามกันต่อนักร้องหนุ่มคนนี้โชคมีโชคกับเขาบ่อยเหมือนกันค่ะ
คุณเก่งธนคุณเก่ง ทัชยะเนาะ
ถูกต้องนะคะงวดนี้ค่ะใครอยากตามเสี่ยงโชคไปตามกับเก่งได้เลยนะคะ
เจ้าตัวไปร่วมงานบุญสวดมนต์ขัดพระพุทธรูปค่ะ
ถือโอกาสครั้งนี้นะคะทำบุญถวายลงศพไปคุณผู้ชม
ให้โฟกัสที่อะไรรู้ไหมคะ เลขฝาโลงค่ะ โอ้ ที่ไหนคะ นี่ไงเลขสวย แปดมาอีกแล้วพี่แจ๊คแปดมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมส่วนคนนี้นะคะจะเปลี่ยนจากนักร้องลูกทุ่งกลายเป็นเจ้าพ่อสารมั้งนะคะคุณเต๋าภูสิน
อยู่ก็มีรางสังหรณ์ทำงานซะแล้วค่ะก็เลยโพสต์ตัวเลขแบบนี้ค่ะ
สังหรณ์ใจว่า พูดลอยๆแบบนี้นะคะ ตัวเลข ศูนย์หนึ่งเจ็ด เพิ่นว่าจังสั้นนะคะ ว่า
งานนี้นะคะแฟนๆก็แห่ตามเลยสิคะบอกว่าเผื่อเจ้าพ่อเต่าอาจจะให้โชคว่าสั้น เออนะคะ
สาธุกันไปแล้วกันแต่ถ้าใครติดตามบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าเอ๊ะมันมีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างมีชุดตัวเลขก็ซ้ำๆอยู่นะ